พูดถึงเรื่องของที่ชาร์จมือถือนะคะก็เคยเป็นอันตรายต่อชีวิตมาแล้วนะ
บางคนชาร์จโทรศัพท์มือถือแล้วเล่นไงหลังจากนั้นถูกช็อกเสียชีวิตในขณะที่หลับ
กรณีนี้เป็นความสูญเสียต่อทรัพย์สินที่จังหวัดอุตรดิษฐ์ชาร์จมือถือทิ้งไว้ในครัว
เข้าไปอาบน้ำออกมาสภาพเป็นแบบนี้ค่ะโอ้โหไฟฟ้ารัดวงจรนะคะไหม้ทั้งหลังแบบนี้เลยค่ะ
ตามใครมาช่วยก็ไม่ทันเพราะว่าตัวเองอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยนะคะแต่ชาวบ้านเนี่ยเขาเห็น
เขาก็เอามาช่วยกันโทรแจ้งเจ้าหน้าที่บางคนก็ช่วยขนย้ายข้าวของชุลมุนมากนะคะ
เจ้าหน้าที่เอารถดับเพลิงเป็นสิบสิบคันค่ะมาฉีดน้ำระระงับเพลิงไหม้คือไหม้ไปเยอะแล้วเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งตำบลบ้านด่านอำเภอเมืองอุตรดิตถ์
เพลิงลุกไหม้จากห้องครัวหลังบ้านรุนแรงกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นฟ้า
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงค่ะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่ว่าเสียหายไปทั้งหลังนะคะมูลค่าประมาณสองล้านบาท
สอบสวนทราบว่าจุดต้นเพลิงอยู่ที่ปลั๊กไฟ
และมีการเสียบชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือทิ้งไว้ที่ห้องครัวหลังบ้าน
เสียบทิ้งไว้แบบนั้นและตัวเองก็เข้าห้องน้ำ
ซึ่งในช่วงเกิดเหตุเนี่ยลูกเขยเจ้าของบ้านเข้าไปอาบน้ำไง
อาบน้ำเสร็จแล้ววิ่งออกมาทัน
ส่วนพันรยาพ่อตาแม่ยายออกไปทำธุระนอกบ้าน
ถือว่าเคราะห์ดีมากนะคะเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
เบื้องต้นคาดว่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
อาจจะเป็นผลมาจากการเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือทิ้งไว้นี่แหละในครัว
ซึ่งตำรวจพิสูจน์หลักฐานอุตรดิตถ์จะเข้าตรวจสอบอีกครั้ง
ก่อนที่จะสรุปสาเหตุนะคะ
เวลาซื้อที่ชาร์จมือถือเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าอยากจะได้หลายอัน

นึกภาพออกไหมก็เลยซื้อที่มันไม่แพง

มันไม่ได้มาตรฐานนะบางทีนะคะ
ต้องดูด้วยนะซื้อที่มีมาตรฐานมอกรนะคะ